สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีคุณดาวครับผม สวัสดีค่ะคุณก๊อฟ
มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าว
วันนี้พบกันเช่นเคยบ่ายสามโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่ง

เพราะว่าผมก๊อฟทัศนัยรับหน้าที่แทนคุณชนะหนึ่งวันกับคุณดาวเหมือนเดิม
ดิฉันว่าแล้วเพราะว่าดิฉันขับรถผ่านสวนลุม
เห็นโผล่อยู่แถวนั้นเหมือนกันนะคุณชนะ
ผมใส่กระสอบไปปล่อยสู่ป่าเรียบร้อย
คุณจะหมายคุณจะหมายความว่าคุณชนะเป็นงู
ไม่รู้ หรืออยู่บนตัวเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่ว่าเดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขาเลื้อยกลับมาเอง
ถูกต้องเอาล่ะวันนี้มีข่าวดีมาฝากเช่นเคย
สำหรับคนที่ว่างงานหรือว่าให้ออกจากงานใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นเรื่องของการงานประกันสังคมนั่นเองนะคะ
เดี๋ยวบอกว่าเขาจะจ่ายเงินเยียวยานะ
มีสิทธิ์จะได้รับเป็นหมื่นเลย

สำนักงานประกันสังคมค่ะอนุมัติให้ผู้ถือสิทธิ์ประกันตนมาตราสาม
ที่ว่างงานได้รับเงินสมทบชดเชยรายได้กรณีว่างงานค่ะ
เป็นหมื่นเลยนะคะแต่ว่ามีหลักเกณฑ์แบบนี้
เอากรณีแรกค่ะถูกเลิกจ้างจะได้เงินว่างงานปีละไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
วันก็คือหกเดือนหกเดือนหกเดือนได้ไปเลยครึ่งปีค่ะ
อัตราร้อยละห้าสิบของค่าจ้างเฉลี่ยในฐานเงินเดือนไม่เกินหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
แต่เงื่อนไขคือฟังด้วยนะอันนี้สำคัญนะ
ต้องเคยส่งเงินประกันสังคมมาตราสามสิบสามมาก่อนแล้วหกเดือน
ภายในระยะเวลาสิบห้าเดือนก่อนถูกเลิกจ้าง
ไม่ได้หมายความว่าคุณถูกเลิกจ้างปุ๊บคุณจะได้เงินชดเชยเลย
คุณต้องเคยจ่ายเงินประกันสังคมมาก่อน
ใช่ครับทีนี้เนี่ยสำหรับผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามนะ
ที่ลาออกหรือว่าหมดสัญญาจ้างแล้วจะได้รับเงินชดเชย
เป็นเงินทดแทนระหว่างว่างงานปีละไม่เกินเก้าสิบวัน
นะฮะในอัตราร้อยละสามสิบของค่าจ้าง
เขามีเงื่อนไขเหมือนกันคุณดาวคุณผู้ชมคือ
ต้องจ่ายเงินส่งประกันสังคมมาตราสามสิบสามเหมือนกัน
มาแล้วหกเดือนในระยะเวลาสิบห้าเดือนก่อนลาออก

ถ้าเกิดไม่ได้คุณไม่ส่งคุณก็ไม่ได้นะ
ใช่นะครับส่วนสิ่งที่ต้องเตรียมเอามาฟังหน่อย
อย่างแรกค่ะแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทน
ในกรณีว่างงานหรือสปสสองขีดศูนย์หนึ่งทับเจ็ด
ข้อที่สองที่ต้องเตรียมอันนี้ต้องเตรียมเลยทุก
อะไรบ้างอะไรบ้าง อ่า บัตรประจำตัวประชาชนพร้อมสำเนา

รูปรูปถ่ายนี้ต้องมีอายุไม่เกินหกเดือนนะ

ถ่ายตั้งแต่สามขวบไม่เอานะคะไม่เอามานะ

ข้อสี่ค่ะหนังสือรับรองการออกจากงาน
สำเนาการแจ้งลาออก
ข้อที่ห้าหนังสือหรือเอกสารแจ้งให้ออกจากนายจ้าง
คือนายจ้างบอกให้เราออกจากงานเนี่ยเขาจะต้องมีเอกสาร

โดยบัญชีจะต้องเป็นบัญชีเดียวกับที่ลงทะเบียนว่างงานเอา
แค่นั้นเลยพอคุณผู้ชมเตรียมเอกสาร
ตามที่คุณดาวบอกไปทั้งหกข้อนี้นะ
ถือเอกสารไปที่สำนักงานประกันสังคมก็ได้
หรือคุณจะลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมก็ได้
หลากหลายช่องทางหรือว่าถ้าสงสัยเอ๊ะอะไรยังไงทำให้ถูกกระโทรไปเนี่ยฮะ
สายด่วนของประกันสังคมหนึ่งห้าศูนย์หกตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใครที่ไม่สะดวกเดินทางแนะนำเรื่องเว็บไซต์เนาะ

ลองดูก็เป็นการเรื่องของเว้นระยะห่างกับเรื่องโควิดด้วยนะครับ
พูดถึงเรื่องโควิดคุณผู้ชม
อยากให้ดูภาพนี้คือเป็นเรื่องที่หลอน
คือพระรูปนึงเนี่ยนะเขาเดินทางมาจากต่างจังหวัด
ก็เลยต้องเข้าไปในพื้นที่แต่ว่าอัตมาขอกักตัวก่อนละกัน
เดี๋ยวจะเป็นกังวลเรื่องของโควิด
เขาเลือกกักตัวในป่าช้า

ไปตั้งเต็นต์จุดทูบอยู่ในป่าช้า
แต่สิ่งที่เขาเจอเล่นเอาอาตมาขนลุกแบบนี้เลยฮะ เสียงมันมีเด็กร้องโอ้ขนลุก ฮะ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น กำลังนั่งทำวัดนะก็ได้ยินเสียงเด็กก็รู้สึกว่า ขนลุกเหมือนกันโยมก็แผ่
ตาให้เขา นะ ขนลุกซูลุกชันเลย
โอ้โหพระท่านบอกว่าโอ้ยอัตมาก็ขนลุกเหมือนกันนะโยม
คลิปน่ากลัวมากสถานที่น่ากลัวมากค่ะหลวงพ่อค่ะ
คือป่าช้าคุณดาวมีพระพุทธรูปนะมีสารร้างที่คนไปทิ้งไว้นะ
พระท่านก็จุดเทียนเนอะเล่มหนึ่ง

คล้ายแล้วก็มีเต็นต์นะ
ไปกักตัวในป่าช้าหลวงพี่เขาต้องเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอย่างนี้ฮะ
แผ่เมตตาไปเลย แผ่เมตตาให้เลย
พอเห็นภาพแบบนี้อยากเห็นภาพจริงไหม
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป ลงสิเราก็อยากรู้
หรือคุณดาวจะลองไปกักตัวกับที่นี่ก็ได้นะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
อยากไปให้แต่จะไปตอนกลางวัน
วัดนี้ชื่อว่าวัดกรยานธรรมเนาะ พระที่ถ่ายคลิปคลิปนี้ชื่อว่าพระชุมพรจันทสาโรค่ะ ใช่ใช่
เป็นพระลูกวัดที่ท่านบอกว่าท่านถูกผีหลอกเนี่ยช่วงกักตัว
ทีมข่าวของเราไปถึงทีมข่าวของเราก็ไปตอนกลางวัน

ไปตอนกลางวันสิ เอาเล่าให้ฟังว่า ยี่สิบสี่ ตุลาคมค่ะ เดินทางกลับมาจากสุโขทัยถึงวัดช่วงบ่ายทำไมล่ะ
ตั้งใจเลยว่าจะกักตัวสิบสี่วันตามมาตรการของสาธารณสุขจังหวัด
และเพื่อความสบายใจของพระรูปอื่นภายในวัด
ท่านบอกว่าท่านอยากทำแบบนี้แม้ว่าจะฉีดวัคซีนมาแล้วแต่เพื่อความสบายใจ
ท่านก็สบายใจไกลนะไปในป่าช้าลึกเลย
ทีนี้ท่านก็บอกว่าที่ตัดสินใจเข้าไปมันเป็นความสมัครใจ
ไม่ได้มีใครบังคับหรือมาไล่อะไรอัตมานะต้องการจะบำเพ็ญบุญด้วย
ก็สวดมนต์บริกรรมคาถาอะไรไปแต่พอตกกลางคืน
เอ๊ะทำไมมีเสียงคนเดินรอบเต็นต์เอ๊ะทำไมมีเสียงทารกร้องขึ้นมา
คนที่กักตัวด้วยกันหรือเปล่า อยู่คนเดียวพระท่านอยู่รูปเดียว
และท่านบอกว่าเสียงทารกร้องเนี่ยร้องเหมือนจะร้องแบบร้องไห้หิวนมอะคุณ
อ๋อ เออเหมือนเหมือนกันเนาะ เออประมาณนี้ประมาณนี้
ท่านบอกว่าเอ๊ะร้องอยู่สองครั้งสุดท้ายอัตมาก็ขนลุกนะ
ก็เลยตัดสินใจออกจากเต็นต์เอามือถือมาถ่ายที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้แหละ
ก็เลยเชื่อว่าโอ้ยมันต้องเป็นวิญญงวิญญาณแล้วล่ะเพราะว่าก็ตรงเนี้ย
ก็เคยมีคนเอาศพผู้เสียชีวิตไปฝังในป่าช้าเยอะ เอออะฟังเสียงพระท่านหน่อยนะฮะ
เดินทางมาจากสุโขทัยนะ สุโขทัยก็เลยมาถึงประมาณบ่ายโมง
ก็เลยว่าอยากจะ มาทำตามมาตรการของสาธารณสุข
ก็เลยเลือกที่จะมากักตัวอยู่ในป่าช้าก็เพื่อที่จะ ได้บำเพ็ญบุญให้ตัวเองด้วยนะ
พอดีก็มาก็เลยมา เจอ ช่วงที่เราจะ เข้าจำวัดนะ
ช่วงเขาจำวัดพอดีก็ได้ยินเสียงคนคนเดินรอบ เนี่ยรอบไอ้ เต็นท์นะ
รอบเต็นท์แล้วก็ได้ยินเสียงเด็กร้อง เด็กร้องเราก็เลย สงสัยเขาจะมาขอส่วนบุญส่วนกุศล
นะก็เลย นั่ง นะภาวนาแล้วก็ แผ่เมตตา นะ
กรวดน้ำให้เขา นะกรวดน้ำให้เขาก็นู่นจนประมาณเกือบจะ ตีหนึ่งนะ
ถึงจะจำวัด ไม่กลัวยังไม่กลัว ก็เลยเลือกที่จะมา ในป่าช้า โอ้ ออกมาตีหนึ่งอะ ถ้าเป็นคุณดาว
คุณดาวจะออกไปถ่ายคลิปไหมล่ะตีหนึ่งอะ ดิฉันไม่ไปตั้งแต่กักตัวในป่าช้าแล้วค่ะ
ไม่ไม่มีก้าวแรกแล้วใช่ไหม ไม่มีก้าวแรกแล้วค่ะโอ้ยอ้าว
หลวงพ่ออย่างที่ได้ยินคำสุดท้ายของหลวงพ่อเมื่อสักครู่นี้
หลวงพ่อบอกไม่ได้กลัวอะไรนะนี่หลวงพ่อบอกอย่างนี้
และหลวงพ่อบอกว่าเดี๋ยวจะกักตัวให้ครบสิบสี่วันไง จะอยู่ต่อเหรอ
มันเป็นมาตรการทางสาธารณสุขอ้าวหลวงพ่อว่าอย่างนั้นนะคะ
ครับก็สมคำล่ำลือของชาวบ้านแล้วครับที่นี่ป่าช้าที่นี่นะ
ทั้งพระทั้งญาติโยมถูกหลอกมาแล้วหลายคนบางคนแค่จะผ่านหน้าวัดยังไม่กล้าเลย
นะฮะแต่พระท่านบอกว่าอะเดี๋ยวจะกักตัวต่อในป่าช้าจนครบสิบสี่วันนะฮะ
ค่ะดูความคืบหน้าค่ะกรณีที่เรานำเสนอเปิดเรื่องไว้เมื่อวานนี้นะครับ
เป็นคลิปทวงหนี้โหดโอ้โหโหดถึงขั้นจับลูกหนี้ไปนั่งแล้วก็เอาปืนเนี่ยยิงเข้าไป
แต่ไม่ได้ยิงที่ลูกหนี้นะยิงเข้าไปที่กำแพงค่ะดังปั้งปั้งปั้ง
น่ากลัวมากและส่งข้อความไปหาแม่ของลูกหนี้บอก เอาเงินมาคืน
เดี๋ยวงั้นนะลูกเนี่ยเจ็บแน่บอกแบบนี้แต่วันนี้มีความคืบหน้านะ

เรื่องของกูเหรอ ฮะ หน้าเหรอ กูยิงหัวเลยฮะทำไม หืม มึงพกมาทำไมอะ ไม่ได้ทะลึ่งพี่ เปล่าพี่ ผมพกมาเฉยพี่ผมพกมาเก็บไว้ครับติดตัวไว้เฉยพี่ เลี้ยงมึงมึงรู้แต่กูว่ากูบ้าจริงนะกูบอกให้นะ ครับพี่ทำไม ฮะ อืม เปล่าพี่ เปล่าครับ
เสียงปืนดังปั้งนี่ใจหายวาบเลยนะ คือไม่ได้โดนคนใช่ไหม ปั้ง
ไม่ได้โดนโดนกำแพง ใช่ แต่เขาก็เอาปืนตบไปทีนึงนะ โอ้
แล้วก็เป็นเนื้อหาตามที่ฉันเล่าไปทั้งหมดเลย

ทีมข่าวของเราเปิดเรื่องไว้ตั้งแต่เมื่อวานวันนี้ตามต่อ
วิธีการตามก็คือวีดีโอคอร์

และคลิปไปให้ทางแอปพลิเคชันไลน์

คุณป้าที่พูดถึงก็หมายถึงของของคุณเป็นคุณแม่ของเจ้าหนี้คนนี้นั่นแหละนะคะ
คุณป้าอยู่ไหนตอนนี้คุณป้ากักตัวอยู่ด้วยนะ
กักตัวหลังจากที่ติดโควิดสิบเก้านะคะ
คุณป้าเล่าให้ฟังว่าตัวเองก็ไม่รู้หรือว่าไปเกี่ยวกับแอปเงินกู้นี้
ไม่เคยกู้เงินทางแอปเอาง่ายใช้สมาร์ทโฟนให้ได้ก่อนดีกว่า
โอ้โหคุณป้าวีดีโอคอลกับผู้สื่อข่าวได้นี่ก็ถือว่าเจ๋งแล้วนะ
ไม่รู้จักกับคนในคลิปที่ส่งมาด้วย
ตอนโทรมาก็นึกว่าเอ๊ะหมอหรือพยาบาลโทรมานะก็เลยรับสายนะคะ
แต่ปลายสายด่ามาเป็นชุดเลยรัวแบบไม่ทันตั้งตัวเลย
ป้าเองตกใจมากงงทำไมมาด่ากันแบบนี้
เร็วมากไม่ทันตั้งตัวด่าปุ๊บเสร็จปุ๊บวางสายปั๊บ
ดูสิ ในแชทเขาด่าแรงนะเนี่ยขึ้นมึงขึ้นกูไม่กลัวตำรวจอย่างนั้นอย่างนี้นะ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
คุณป้าก็งงอะไรกันคุณป้าไม่รู้เรื่อง
ไม่เข้าใจ แต่แต่ต้องบอกแบบนี้นะคุณผู้ชม
คลิปผู้ชายเมื่อกี้ผู้ชายในภาพที่เป็นลูกหนี้ไม่ได้เป็นลูกคุณป้านะไม่ได้เป็นลูกคุณป้านะ
แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยลูกคุณป้าเนี่ยเป็นผู้หญิง
ทีนี้พอวางสายกับผู้ชายคนนั้นเสร็จนะอ้าวแอดไลน์มาหาป้าซะอย่างนั้น
แล้วเอาไอดีไลน์มาจากไหนอะแล้วข้อความเด้งมาก็ด่าอย่างเดียวเลย
ไม่ไว้หน้าประจานลูกสาวคือเขาบอกว่าลูกสาวป้าเนี่ยไปยืมเงิน
กู้เงินจากแอปเงินกู้แล้วไม่ยอมจ่ายนะฮะแล้วก็อู๋จะไปโพสต์อย่างนั้นอย่างนี้
ตามสื่อต่างเขาบอกว่าตอนนี้คือเพิ่งรู้เหมือนกันว่าอ้าวลูกสาวไปกู้เงินตั้งแต่เมื่อไหร่
ไม่รู้เหมือนกันเป็นลูกสาวจริงจริงเอาถ้าเกิดลูกสาวไปกู้
เพราะตัวเองก็ไม่รู้เรื่องนะฮะแต่สุดท้ายพวกนั้นก็ไม่ฟังนะฮะ
ก็เลยส่งคลิปเมื่อกี้ที่ไปยืนเอาปืนจี้ไปตบหัวผู้ชาย
ลักษณะคือมาข่มขู่ว่าถ้าถ้าป้าไม่ทำไม่หาเงินมาให้ลูกป้ามาใช้หนี้
เดี๋ยวจะโดนแบบนี้นะแล้วขู่ป้าจะเผาบ้านด้วยนะ
แน่ โอ้น่ากลัวมาก เอ้าฟังอีกครั้งนะคุณป้ายืนยันว่าไม่เคยรู้จัก น่ากลัวจัง เออ
ไม่เคยกู้เงินจากแอปพลิเคชันไม่เคยกรอกข้อมูลให้ใคร
ตอนนี้คุณป้ากลัวมากเพราะไม่รู้ว่าคนร้ายเอาข้อมูลมายังไง
แล้วไม่รู้ว่าจะบุกมาขู่ถึงบ้านเมื่อไหร่ฟังเสียงคุณป้าค่ะ
คือเขาส่งคลิปมาขู่เราใช่ไหมครับ
แม่ ใช่ค่ะเขาก็ส่งคลิปอันนี้มาเลยอะค่ะเขาบอกว่านี่มึงดูไว้มึงอยากเป็นอย่างนี้ไหม
เขาบอก เนี่ยที่สอนอเขาบอกที่สอนอกูก็ยังกูก็ทำมาแล้วเขาพูดแบบเนี้ย อืม
เดี๋ยวกูจะไปเผาบ้านมึง ว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวกูไปเผาบ้านมึง อืม
แล้วเขาก็ส่งพวก ไลน์แม่ไอดีแม่อะไรอย่างเงี้ยที่รูปหลานแม่ออกมาอย่างเงี้ย
ครับ เขาบอกว่า เดี๋ยวกูจะจับหลานมึงมาเป็นขอทานเอาไหมเอามาขอทานไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหข่มขู่แม้กระทั่งครอบครัวเขาเลยนะ น่ากลัวคุณผู้ชมเรื่องนี้นะ ค่ะ
ก็บอกว่าโอ้โหตอนนี้คนแจ้งความไม่เว้นแต่ละวัน
เยอะแล้วนะ เหมือนกันเลยคือส่วนใหญ่ก็ไปกู้เงินจากแอปเนี่ย
กู้เงินเนี่ยแล้วเขาก็เนี่ยขโมงขโมยข้อมูลในโทรศัพท์ไป
แล้วก็ประจานกันไปก็มีคนไปแจ้งความไว้แล้วเยอะเหมือนกัน
ก็ฝากย้ำเตือนคุณผู้ชมอย่าไปยุ่งกับแอปนี้แล้วกันเนอะ อ่า
โอ้โหมันน่ากลัวมากแล้วตำรวจก็บอกด้วยนะ
ตอนนี้เดี๋ยวจะประสานข้อมูลจากคุณป้านั่นแหละ
เขาบอกเดี๋ยวเขาเจอตัวนะคะตำรวจค่ะ
มันกู้ง่ายแต่เวลามันเข้าไปแล้วมันถอนตัวยากเหมือนกันเรื่องแบบนี้
มาที่เรื่องนี้ข่าวนี้คุณผู้ชมเป็นคลิปที่ดูเดือดแถวดอนเมือง
คือมีตำรวจหลายนายบุกเข้าไปที่บ้านวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง
จะไปยกรถจักรยานยนต์ของวัยรุ่นนี้ออกไป
บอกว่าถ้าไม่มีเจ้าของเดี๋ยวจะเอาไป
แต่วัยรุ่นบอกว่าก็ผมนี่แหละเป็นเจ้าของก็เลยเป็นคลิปนี้ฮะ
เนี่ยรถเพื่อนผม เจ้าของไม่เป็นไรถ้าว่ามีเจ้าของไม่เป็นไรถ้าไม่มีเจ้าของอะ คนโตพี่ แล้วเขายกยังเขายกยัง ฮะ ไม่มีแล้วไม่กลับไปอะ เฮ้ยพูดดีๆวะ อ้าวพี่ยังไงอะพี่ พี่พี่บอกว่าไม่มีเจ้าของจะยกรถก็บอกว่ารถเนี่ย เอาไงเนี่ย เนี่ยผมมาเจ้าของรถ อะ ได้ ดูหน้าผมก่อน เอา เอกสารให้ดูพี่
นี่มันก็จะชุนละมุนชุนละมุนหน่อยคุณผู้ชม
ที่ดูก็จะเห็นตำรวจสักประมาณสักสี่ห้านาย
เป็นตำรวจสายตรวจเขาก็บุกเข้าไปที่บ้าน
แล้วก็คนถ่ายก็เป็นวัยรุ่นนะเป็นผู้ชายก็เถียงกัน
แต่ รถผมเนี่ย รถ ผม ตำรวจก็บอกว่า ถ้าไม่มี เดี๋ยวจะยกไปนะ ผมมา บ้าน เพื่อนครับ บ้านอยู่ สี่ หกครับ

บอกให้เอาเอกสารมาให้ดูด้วยนะได้ยินนะ
เถียงกันไปเถียงกันมาแบบนี้คุณผู้ชมก็เลยกลายเป็นคลิปนี้
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเพราะว่าตำรวจสายตรวจสนดอนเมือง
เขาก็ไปที่บ้านคือจริงแล้วเนี่ย ตำรวจเขา ตามจับกลุ่ม เด็กแว้น โอเค ป่ะพี่ เอา
หนีมาแล้วมาแถวนี้ ตำรวจก็เอ๊ะมันคันนี้หรือเปล่า ค่ะ
ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวจะยกไปดำเนินคดี
วัยรุ่นก็ยืนยันก็นี่บ้านผมแล้วผมก็ไม่ได้หนีด้วยแล้วเนี่ย

ยังไม่ได้ไปไหนมาไหนเลยมาหาเพื่อนเนี่ย
วันเสาร์ทุ่มครึ่งวันเสาร์ภายในชุมชนโกสุมรวมใจซอยสามสิบหกเขตดอนเมือง
คือเย็นวันนั้นเพื่อนของเขาชื่อในแบงค์เนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์มาหาที่บ้าน

อยู่ด้วยกันจนถึงทุ่มกว่านี่แหละ
เริ่มมีสายตรวจขี่รถจักรยานยนต์มากันสี่คัน

ซึ่งเป็นของในแบงค์เนี่ยตะโกนเข้ามาในบ้าน

ยกเลยยกเลยเอ้ายกทำไมล่ะ

แล้วตอนขี่มาได้แว้นมาปะล่ะ
เออได้ไปซิ่งมาป่ะล่ะ
อันนี้ก็ยังไม่รู้ต้องไปตรวจสอบนะฮะ
นายบอกว่าก็ตำรวจเนี่ยพยายามจะมาชกผมด้วยนะ
นะฮะแต่ว่าตำรวจที่มาด้วยกันห้ามเอาไว้นะ
แล้วก่อนกลับอันนี้นายคนนี้เขาพูดเอาไว้นะว่า
ตำรวจขู่ว่าจำหน้าไว้นะเดี๋ยวได้เจอกันอีก

ไปถามแม่แม่หน่อยนะคะแม่ของนายคนที่ถ่ายคลิป
ชื่อว่าคุณอำพรแก้งเพชร
บอกว่าเป็นห่วงเป็นห่วงลูกชายแล้วก็เป็นห่วงเจ้าแบงค์ด้วยเนี่ยเพื่อนเนี่ย
เพราะเหตุการณ์ดังกล่าวดูเหมือนตำรวจจะพยายาม
ยัดเยียดข้อหาอะไรสักอย่าง
แล้วก็มีการพูดข่มขู่ด้วย
ยืนยันว่ากลุ่มของลูกทำงานแล้วเขาโตกันแล้วเขาไม่ใช่เด็กแว้นคุณค่ะ
และรถก็ไม่ได้ปรับแต่งอะไรทั้งสิ้น
ครับแต่ก็อายุสิบแปดใช่ไหม แต่ว่า เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับตำรวจด้วยเนอะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าคือตำรวจเขาก็บอกว่าเอ้าก็ตอนนั้นมันมีการรวมตัวกันของวัยรุ่นในเขตดอนเมืองแข่งรถกันจริง
แว้นกันบนถนนตำรวจเขาออกไปลาดตะเวนแล้วเขาเจอ
แล้วไปเจอกลุ่มเด็กแว้นก็เลยเห็นว่าเอ๊ะมันมาทางนี้
แล้วรถที่ตามไปถึงที่บ้านหลังนี้มันก็เหมือนกันกับรถต้องสงสัยที่เจอกับกลุ่มเด็กแว้นก็เลยตามไป
ก็เลยขอไปตรวจแต่วัยรุ่นหนีมาก็เลยตามไปตรวจสอบก็จนกระทั่งเป็นเรื่องที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปนั่นแหละ

เอาให้ตำรวจตรวจสอบให้ดีก่อน
สมมุติว่าคุณแบงค์กับคุณนายเนี่ยไม่ได้ไปไหนมาไหนเลย

มันต้องมีกล้องวงจรปิดบนถนนว่าเขาแว้นจริงหรือเปล่า
ใช่นะคะเอาดูทะเบียนกันไปนะคะ
ผู้หญิงคนนึงค่ะเขาบอกว่าที่หน้าเขาสวยได้อยู่ทุกวันนี้เนี่ย
ขาวได้อยู่ทุกวันนี้เขาใช้ครีมที่มีสารประหลอดนะ

ไม่ใช่ค่ะดิฉันทานคอลลาเจน อ้าว คุณผู้ชมค่ะผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่า จริงเหรอ
มันเป็นความชอบส่วนตัวอย่ามายุ่งกับดิฉัน
แต่ว่าหลังจากนั้นดราม่ามันเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าออยไทยเนี่ยเขาก็บอกว่ามันไม่รับรองนะ
ประหลอดมันมีพิษนะคะมันไม่ดีต่อสุขภาพไม่ดีต่อร่างกายค่ะ
แล้วก็ทำให้ผู้หญิงคนนี้ถ่ายไลฟ์เฟซบุ๊คอีกครั้งหนึ่ง
พูดถึงครีมที่เธอขายทีนี้มันไม่เริ่มไม่เกี่ยวกันแล้วนะ
แต่ว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันยังไงเดี๋ยวให้ดูคลิปก่อนค่ะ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

เพราะผิวกับผิวเพราะเคยลองมาแล้วมันไม่ขาว
ใสขึ้นทุกวันนี้มั่นใจว่าประหลอดคือที่สุดแห่งวงการผิว
เธอพูดถึงครีมที่เธอใช้แต่ไม่ได้พูดถึงครีมที่เธอขาย

มันก็ต้องแยกกันแต่พอโทรแหมพอโพสต์ไปนะ
ยังไงล่ะเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดกันไปใหญ่อะ
แหลปก็บอกว่าโอ๊ยออกมาเตือนกันหน่อยประชาชนที่คิดจะใช้
คือยังไงจะใช้ตายสงบศพออร่านะ
มันจะขาวใสเอานะมันจะไม่ดีนะ
หมอแหลปบอกชาวเน็ตก็ไปคอมเมนต์กันเยอะเหมือนกันคุณผู้ชม
ตายสงบศพออร่านะฮะหมอแหลปโพสต์เอาไว้
คือพอหมอแหลปโพสต์ดราม่ามันก็บังเกิด
คนก็ต่างนานาคือก็ทราบดีว่าประหลอดมันก็ไม่ใช่ว่าดีอะนะ
มันขาวจริงแต่มันก็มีโอ้ยมันก็ไม่ดีกับสุขภาพร่างกายเรา

คือต้องบอกว่าครีมที่เขาใช้ที่บอกว่ามีสารประหลอดเนี่ยกับครีมที่เขามา
ข่ายเนี่ยมันคนละตัวกัน มันคนละตัวกันไอ้ที่เขา คนละตัวกัน
เอามาขายเนี่ยมันไม่ได้มีไม่ได้ใส่อะไรทั้งนั้นแล้วก็มีออยด้วย
แต่ไอ้ที่ใช้ไอ้หมื่นกว่าบาทเนี่ยมันมีจริงแหละ
ต้องแยกกันอันนี้เป็นคลิปล่าสุดที่เธอชี้แจงเอาไว้ อะไรคืออะไรคือความผิดที่กูทำเหรอ โพสต์กูก็บอกว่าเอาจริงๆในโพสต์กูก็บอกตรงเนี้ยกูขอเถียงจริงนะในโบในโพสต์กูกูมั่นใจนะว่ากูบอกว่า ใช้แล้วตาย
จะใช้ใครรักชีวิตไม่ต้องใช้นะ เธอไม่มีสมองเหรอ ด่าเราว่าไม่มีสมองอะ่ะเธอมีแต่สมองแต่เธอไม่มีเส้นหยักเหรอเธอรู้ป่าวว่าจริงๆอะสมองอะมันไม่ใช่แค่ต้องมีนะแต่เธอต้องมีรอยหยักในสมองด้วย
มันเอาไว้คิดอะ กูพิมพ์ขนาดนั้นแล้วอะ ว่าถ้าตายรักชีวิตอย่าใช้
ยังจะโง่จะมาใช้ตามกูอีกแล้วก็บอกว่ากูเป็นแกนนำให้ทุกคนแบบข้างขาว
โอ้ยเขาพิมพ์ขนาดนั้น โอ้โห ดุเดือดซะเหลือเกิน เออ
ทีนี้ให้ข้อมูลคุณผู้ชมนิดนึงนะคะก็แล้วแต่การตัดสินใจของคุณผู้ชม
เป็นข้อมูลจากคุณหมอนายแพทย์สุพนัทแก้วกำเนิดค่ะ
ย้อนไปนู่นสมัยนู่นศตวรรษที่สิบสี่ถึงสิบเก้าประหลอดเนี่ย
เคยใช้ในประเทศฝรั่งเศสแต่ก็ถูกยกเลิกไปเพราะอะไร
มันกระทบต่อสุขภาพอย่างรุนแรง
มีผื่นแดงเกิดฝ้าถาวรผิวบางใช้เป็นเวลานาน
สะสมในผิวหนังเข้าสู่กระแสเลือดเข้าสู่ตับเข้าสู่ไต ครับ
เข้าสู่ปัสสาวะทางเดินปัสสาวะอักเสบส่วนคนที่ตั้งคันอยู่

อันตรายอันตรายมันมีโทษทางกฎหมายด้วย
ใครเอาเครื่องสำอางที่ผสมประหลอดมา

จะให้พูดอีกเหรอขายทั้งครีมขายทั้งคอลลาเจนเนี่ย
ก็เลือกดูให้ดีแล้วกันอะมาดูข่าวนี้กัน
คุณผู้ชมผู้หญิงคนหนึ่งขี่รถมอเตอร์ไซค์

แล้วมีคนขี่รถตามตะโกนเรียกเธอก็เลยย้อนกลับไปคุย
แป๊บเดียวไม่ได้คุยเปล่าขวดเบียร์ตีหัวเลย
หน้าตาแตกหัวแตกเละเทะไปหมดเลย

นี่ครับผู้หญิงคนนี้ดูนะฮะ
นิพารัฐขี่รถมาแล้วอายุ
ใครก็ไม่รู้เรียกก็เลยวนกลับไป

อ้าว กลับไปแล้วมีคนตามมา
ไม่แค่ตามไม่แค่คุยแต่โดนกระทืบครับ

คือเขาเอากล้องวงจรปิดมาให้ดูแล้วจะมีนี่ฮะผู้หญิงคนเดียวโดน
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายกระทืบต้องหลายคนอะแล้วบอกว่าเหตุการณ์มันเกิด
แล้วก็มีกลุ่มชายหญิงขี่รถกันตามมาตะโกนเรียกเธอก็เอ๊ะใคร
มันเรียกก็เลยย้อนกลับไปคุยกันสักพักหนึ่งกระชากผมลงจากรถ
ตบต่อยไม่ยั้งลุมอยู่อย่างนั้นผู้ชายที่มาด้วยถีบรถจนล้ม
แล้วก็ลุมเธอเอาไม้ฟาดเธอคุณเอาไม้ฟาดเธอเลยนะฮะ
แล้วเธอแบบบาดเจ็บสาหัสเลยนะ ค่ะอ้าวแม่ของเธอนะ
แล้วคนแถวนั้นเห็นเหตุการณ์พยายามเข้ามาห้ามแหละไหวไหมล่ะ
ไม่ไหวยังถูกทำร้ายอยู่อะค่ะมีตำรวจเข้ามาห้ามด้วย
ก็ยังมีคนที่เป็นผู้หญิงขี่รถตามมาอีกคันมาตบซ้ำอีก
และทีนี้แบบไม่ยั้งรั้วชุลมุนกันเลยทีนี้นี่ภารัตค่ะ
พอพูดได้นิดนึงนะก็บอกว่ากลุ่มที่ทำร้ายเธอเนี่ย
เป็นญาติของเน็ตไอดอลคนดังในซอยวัดดาวดึงแถวบางพลัด ครับ
เหตุการณ์ที่ผ่านมาเดือนกว่าแล้วแต่คดีมันไม่คืบหน้าคุณนักข่าว
ตำรวจไม่ได้เรียกผู้ก่อเหตุมารับทราบข้อกล่าวหาเลย
ทั้งทั้งที่มีคลิปเนี่ยกล้องวงจรปิดเนี่ยชัดมากและรายชื่อของคนร้าย
ตำรวจได้ไปหมดแต่ทำไมมันไม่คืบ ใช่เพราะสักพักเนี่ยในภาพเนี่ย
เห็นตำรวจเขาก็มานะตำรวจมาเคลียร์ให้แต่ก็ชุนละมุนที่มาที่ไป
ทำไมเธอโดนทำร้ายแบบนี้เล่าแบบนี้ละกันคือก่อนที่เธอจะโดนแบบนี้
ก็ไปถามเรื่องค่าใช้จ่ายดูแลลูกสองคนหกขวบกับเก้าขวบ
ยังไงจะจ่ายไหมยังไงนะแต่มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อตาน

ก็มาคอมเมนต์ลักษณะคือแบบเหมือนเข้าข้างอดีตสามีอะว่างั้นเถอะเธอก็เลยตอบว่าไปว่าอย่ามายุ่งมันเป็นเรื่องของเขาอดีตผัวเมียจะคุยกันประมาณนี้ก็เลยโต้เถียงกันด่าคือด่าใน เฟซบุ๊ก ก่อน
ตาเนี่ยซึ่งเป็นเครือญาติกับคนดังย่านวัดดาวเนี่ยโกรธแทนตาลครับโกรธแทนตาลก็เลยเอาพวกมารุมนี่หน้ายับเยินแบบนี้เลย เธอบอกว่าณวันนั้นที่สภาพเป็นแบบนี้

เสียหายพังค่ะแว่นตาก็หักโทรศัพท์ก็พัง
เธอบอกเธอเจ็บขนาดนี้ทรัพย์สินเสียหายขนาดนี้
ทำไมคดีไม่มีความคืบหน้า ตอนนี้เธอกลัวนะ ครับ
ใช่ครับทีนี้ที่บอกว่าคนที่มาทำร้าย
เป็นเครือญาติกับคนดังย่านวัดดาว
ก็สรุปแล้วเป็นคนรู้จักกันกับเนวดาว
นักข่าวก็ไปถามคุณคุณเนรแล้วคุณเป็นญาติกับเขาจริงไหม

เนวดาบอกเป็นญาติผมจริงแต่ผมไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ได้ไปรู้ว่าเขาทำอะไรกันมาก่อนเลยนะฮะ
ดูจากภาพแล้วเนี่ยมันก็เป็นแบบ ตบตีกันอะนะนะฮะ
ก็เชื่อว่าคนของเขาที่ไปลุม

ถ้าไม่ถูกท้าทายหรือว่าไปทำอะไรไม่ดีก่อน
ไอ้คลิปที่เอาออกมาเนี่ยอยากจะให้เห็นทั้งหมด

เนว่าอย่างนั้นแต่ตำรวจว่ายังไงเนาะ

เหมือนกันเนอะนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวมีภาพนี้ให้ดู
ผู้ชายคนนี้เขาไปเก็บเงินของผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่ทำตกไว้กับพื้นต่อหน้าต่อตาสองร้อยบาท

แล้วไม่คืน จะคืนไม่คืน
เขายอมคืนแต่มันต้องมีข้อแม้

ที่จะเล่าต่อไปนี้นะคะผู้ชายคนนี้
เห็นเงินคนอื่นตกสองร้อยเก็บไปแล้วเอาไปเลย
เจ้าของเขาถึงขั้นต้องเดินตามไปทวงอะแล้วถ่ายคลิปด้วยไปดูค่ะ แล้วตังเขาล้นนี่ผียิบตันตี้ไอ้ยาผีขึ้นเขาตามร่องรอยตอนได้ปลาไปแล้วรอยนึง แล้วเขาเอ็นนี่ ผีคนนี้นะคะ พอดีตามผีเขาล้น เด็ดปอลั่นลั่งไห้

คืนเขา บอกให้คืน

ยังไม่คืนคือช่วงที่เดินเนี่ยเดินตามเนี่ยยังไม่คืน
เอาเดี๋ยวเล่าก่อนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชค่ะ
ผู้ชายเสื้อดำไปหยิบเงินของผู้ชายอีกคน

เสื้อเขียวทำเงินหล่นไว้สองร้อยบาท
ชายเสื้อดำหยิบไปเลยกำในมือร้อยหนึ่ง
ใส่กระเป๋าอีกร้อยหนึ่งแบ่งกัน
เจ้าของเงินและคนถ่ายคลิปพยายามเดินตาม
เพื่อที่จะให้ชายเสื้อดำเอาเงินคืน

เดินตามอยู่แบบนี้เดินหนีตลอดเลย
ผู้หญิงคนที่ถ่ายคลิปเปิดกระเป๋าดู
มีเงินหนึ่งร้อยที่ซ่อนเอาไว้ในกระเป๋าจริง

เสื้อเขียวก็เดินตามทวงเงินแล้วบอกด้วยนะ
เดี๋ยวจะแจ้งตำรวจนะแบบเนี้ย แม่สุดท้ายนะ

แต่ควักเงินสองร้อยมาจะคืนให้แต่

งั้นแสดงชายชายเสื้อเขียวก็ต้องเหลือร้อยห้า

ก็พี่ไม่มีน้ำใจกับผมมาก่อนแล้วผมจะให้พี่ทำไม
ถ้าเกิดพี่คืนตั้งแต่แรกผมยังจะให้พี่นะ

เอายี่สิบมายี่สิบ สุดท้ายผู้ชายคน้ นั้นน่ะ โอ

เขาระบุว่าสงสัยนะเป็นความสงสัยของเขานะ
สงสัยว่าลุงจะป่วยหรือเปล่า

หยิบเงินคนอื่นที่เขาทำหล่นต่อหน้าต่อตาแบบนี้

สุดท้ายได้คืนมาร้อยแปดสิบ

อะไรก็ไม่ได้

ผู้ชายไม่ได้ร่อนคนนี้เขาอยู่แถวสายไหม

เจอเขาเอาน้ำร้อนใส่กระบวยลาดใส่
หนังหลุดเป็นแผลผู้พองเต็มไปหมด
แล้วไปนั่งเจ็บแผลอยู่หน้าร้านริมถนน

ก็ให้หมอทำแผลหน่อย พอทำแผลเสร็จปุ๊บเนี่ย แล้ว เราดูแผลตรงนี้ครับพี่

ที่หน้าท้องด้านขวาเนี่ยถกเสื้อมาเห็นชัดคงจะแสบหน้าดูเลยอะ
อยู่แถวสายไหมซอยสามนี่ก็สภาพแบบนี้แหละ
ทีนี้ไปสอบถามชายเร่ร่อนคนนี้ก็ได้ข้อมูลนะ
ทราบว่าวันเกิดเหตุก็คือวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่แหละ
เขาบอกว่าเขาเมาเหล้าแล้วก็ไปขอข้าวกินที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
แต่เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวไล่เขาไล่หลายครั้ง
เขาก็ไม่ได้ไปนะเจ้าของร้านท่าทีจะโมโห
ก็เลยตักน้ำร้อนในหม้อเนี่ยสาดเขาจนเป็นแผลข้างลำตัวเนี่ย
อกจากนี้ยังอ้างว่าเขาบอกเขาเป็นคนมหาสารคาม
แต่ถูกหลอกจนลงเรือประมงนู่นหายไปตั้งเป็นปีน
เนี่ยกลับมาได้นี่กระโดดน้ำหนีมานะเขาบอกว่าอย่างนี้นะ
หมายถึงเขาว่ายน้ำเข้าฝั่งมาเนี่ยเหรอ ว่ายน้ำกลับเข้ามาอยู่เรือมาสองปีค่ะ
นายเอกพบนะคะก็ได้ให้กู้ภัยค่ะช่วยล้างแผล
ก็คือคนที่เข้าไปช่วยเนี่ยนะเอาล้างแผลให้เขาหน่อย
เบื้องต้นพาตัวไปส่งโรงพยาบาลภูมิพล
และช่วยการประสานหาที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งให้ต่อไป
เอาก็ต้องฟังทางด้านเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวบ้าง

เจ้าของร้านบอกว่าโอ๊ยผู้ชายคนนี้เหรอ
มาขอข้าวขอน้ำกินเจ็ดปีแล้วนะ

แล้วเดี๋ยวแล้วบอกว่าอยู่เรือสองปีอะ
นานมากเลยนะเจ็ดปีขอเจ็ดปี

แต่เดี๋ยวก่อนฟังก่อนนะวันที่เกิดเหตุเขาเมามา
เมามาแล้วก็ไม่ยอมใส่หน้ากากอนามัย

กลัวแหละก็เลยแบบไปไปอย่าเพิ่งเข้ามาออกไปก่อน
ก็เลยแบบคือตักน้ำร้อนใส่เอาไว้แล้วขู่ว่าจะสัด

ขู่ก่อนนะชายเล่ร่อนก็วิ่งหนีไปรอบนึงนะ

ก่อ กวนกว่าเดิมแล้วพูดว่า ขอ เลือดนะ ขอเลือดข้นๆ ขอเลือดสาวด้วยนะ ฝากทุกท่านเข้ามาฝาก ช่วย แชร์หน่อยนะครับ ว่า มันเกิน ไปแล้วทำ

แล้วคุณป้าก็เลยตักกระบวนน้ำร้อนใส่เอาไว้ก่อน

สักพักผู้ชายคนนี้มาประชิดตัวเหมือนมาแย่งกระบวย

การสาดน้ำใส่ชายเร่ร่อนแบบนี้
คนที่เข้าไปช่วยเจ้าของเพจสายใหม่ต้องรอดครับ
ว่าคุณเอกพบเนี่ยคุณเอกพบบอกว่าทำแบบนี้มันไม่ได้

วันนี้นะคะเดี๋ยวเขาจะพาชายเร่ร่อนคนนี้ไปแจ้งความด้วยค่ะ อืม

อ้าวมีแต่เรื่องเครียดเราเปลี่ยนอารมณ์หน่อย

ติดตามพร้อมกันในช่วงสบัดข่าวเด็กครับ

น้องเนี่ยเด็กเนี่ยเขาเป็นวัยที่ใสไม่ค่อยรู้อะไร
เขาเห็นคุณพ่อนอนอยู่บนเตียงค่ะ
นึกว่าคุณพ่อเป็นอะไรเอาไปดูคลิปค่ะ
อะไร ป๊าป๊า

ใครใครไปสอนเขาเนี่ยฮะ

เดี๋ยวว่าป๊าป๊านอนนี่คือป๊าป๊าตายหรือเปล่า
แล้วบอกเลยนะคุณหมอไปตรวจไปลูก
ป๊าตายหรือยังป๊าป๊ายังไม่ตายลูกค่ะ

หางานแล้วก็หาเงินให้หนูน่ารักเด็กใส่

ยังไม่ตายค่ะ
ไปดูความสุขสนของเด็กสองคนนี้เด็กผู้ชาย
แหมขนาดแบบยายถือไม้เรียวแล้วนะ

ฮะ

พอยายเอาจริงจะวิ่งตีเอาแนบเลยหันหลัง

เล็กมากแต่ในมือมีนะคะไม่ได้ตีปลอมนะคะ

แสบเอาเด็กผู้ชายก็อย่างนี้นะ

อะไรที่เห็นแล้วต้องวิ่งเข้าใส่บ้าง
แต่สำหรับหนูน้อยคนนี้เขาบอก
เห็นนิ่งแบบนี้เนี่ย

ตอนแรกก็เล็งอยู่แหละเห็นเล็งอยู่

เขา ถืออะไรนะ อะไรนะ

แสดงว่าของชอบนะน้องชอบกล้วยเนอะ

อยากกินแหละเห็นไหมตอนแรกเกาหัวกิ๊กเอ๊ะอะไรนะ

คุณผู้ชมเห็นอะไรแล้วอดใจไม่ไหว
จะต้องคลานไปหาแบบนี้บ้างไหมมีไหม?
มันมีอยู่ในปมในใจของผมเหมือนกันนะ คือเนี่ยแฟนกัน ยังไงคะ
เนี่ยทะเลาะกันเนี่ยทำไมเวลา
เงียบนิ่งไม่พูดชอบให้เดาชอบให้แบบผู้ชายต้องคิดเอาเอง
โอ้ เหมือนคู่นี้ เจอฝ่ายผู้ชายพูดไปเงิบเหมือนกันนะ
ทำไมผู้ชายถึงไม่เคยรู้ว่าเราน้อยใจเรื่องอะไร
แล้วเป็นบ้าอะไรแล้วเป็นบ้าอะไรไม่ชอบพูด

เป็นบ้าอะไรที่ชอบพูด

ก็พูดปังเหมือนกันนะปังปะลุงปุงเย่เหมือนกันนะ

เออแล้วทำไมต้องแบบเวลางอนต้อง

ว่าถ้าคุณรู้ใจเราย้ำอีกพูดอีกย้ำอีกที
ถ้าคุณรู้ใจเราคุณต้องรู้สิว่าเรางอนเรื่องอะไร
วันนี้หมดเวลาแล้วคุณผู้ชมขอบคุณที่รับชมนะฮะ
ติดตามกันพรุ่งนี้นะฮะก็คือเวลาเดิม
บ่ายสามโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งในคู่กัดสะบัดข่าว

ส่วนรายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่นะครับ
และวันนี้ลากันไปด้วยภาพน่ารักของสองเพื่อนรักนะฮะมะหมากับลิงเจาะนั่นเอง
วันนี้ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป